ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ
ซึ่งไทยยังคงเป็นจุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวชาวจีน
เลือกเดินทางมาในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
โดยในปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน
เข้าไทยมาไม่ต่ำกว่าสี่แสนคน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เยาวราชในกรุงเทพมหานครได้รับการขนานนามว่า
เป็นถนนสายมังกรและเป็นย่านที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนทำการค้า
และอาศัยอยู่มากเป็นอันดับต้น
รวมถึงเป็นหนึ่งในแลนดมาร์คสำคัญ
ที่นักท่องเที่ยวชาวจีนปักหมุดมาท่องเที่ยว
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปี

กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประเมินว่า
จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าประเทศไทย

หรือเพิ่มขึ้นร้อยละสิบจากปีที่แล้ว
หลังประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศท่องเที่ยวยอดนิยม

ส่วนจังหวัดที่คาดว่าจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนมากเป็นพิเศษ
คือจังหวัดที่มีการจัดเทศกาลตรุษจีนยิ่งใหญ่
อย่างกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต และนครสวรรค์
เมืองต้นบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
เตรียมความพร้อมรับมือเที่ยวบินจากจีน
ที่จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เที่ยวบินต่อวัน
รวม สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เที่ยวบิน
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า

เพราะว่าบัตรนี้เนี่ยเขาได้พบแล้ว

นอกแผ่นดินนั้นเนี่ย มีความสุขมาก

เราเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกนี้
ที่ฉลองตุจีนได้แข่งขันยิ่งใหญ่
ไม่แพ้เมืองใหญ่ของโลกเลย
และบัดนี้เนี่ยเราก็ส่งออกไปจัดตรุษจีน

มันมีบรรยากาศใหม่ให้เขาได้ไปสัมผัส
สำหรับภาพรวมการท่องเที่ยวไทยในปีนี้

มีอัตราการเติบโตมากกว่าภูมิภาคอื่น
โดยภูมิภาคอาเซียนโตขึ้นร้อยละเจ็ด
ส่วนประเทศไทยประเทศเดียวโตขึ้นร้อยละเก้า
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวไทย
จะโตขึ้นจากเดิมร้อยละ เก้าจุดห้า
โดยนอกจากรายได้ที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศแล้ว
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังคงแสดงเจตนารมณ์ชัดเจน

และความสุขของผู้มาเยือนเป็นหลัก
นารินชัยวิวัฒน์วงศ์ถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน